เรื่องของที่ดินที่ทำกินต่างๆที่ได้ไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ
มีเคสไหนที่ที่ได้ไปสัมผัสไปช่วยเขาแล้วรู้สึกว่าโอ้โห
มันเป็นความภูมิใจหรือว่าดีใจที่ได้ช่วยเขา
ประชาชนคนไทยนะครับ
ส่วนใหญ่ก็มีบ้านมีช่องของตัวเองนะครับ ครับ
มีบางคนส่วนน้อยที่ไม่มีที่ดินเลย
ไม่มีที่ดินทำกิน ไม่มีที่ดินที่อยู่อาศัย ไปอยู่ในพื้นที่ป่าสงวน ไปอยู่ในพื้นที่อะไรพวกนี้ที่เป็น ที่มันผิดกฎหมายนะ
ครับ ซึ่งเราก็พยายามทำรัฐบาล ชุดนี้ก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ประชาชนนี้ได้มีที่อยู่ที่อาศัยและที่ทำกิน นะครับ ครับ
ผมก็ได้ทำมาทุกจังหวัดนะครับ ที่ผมไปไปก็ไปดูในเรื่องที่ทำกินนั้น ครับ
ก็ดูแลประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากที่ทำกินมาก
นะครับโดยเฉพาะยิ่งที่อยู่ที่อยู่ที่อาศัยและที่ทำกินที่เขาไปทำนาทำไร่
มันไม่มีเป็นของตัวเองเลยนะครับ
ถ้าสมมุติว่าเราสามารถจัดสรรให้เขาอยู่ได้เนี่ย
ซึ่งรัฐบาลชุดนี้ก็ทำมาโดยตลอด นะครับ ก็ทำ ครับ
ทำในทุกพื้นที่นะครับพยายามทำทุกพื้นที่
ไม่ว่าในเรื่องน้ำเรื่องอะไรด้วยนะครับ
ก็เราก็พยายามทำว่าเพราะบ้านเราเป็นพื้นที่การเกษตร ใช่ครับ
เป็นเกษตรกรซะส่วนใหญ่ เพื่อชาวนาชาวไร่ก็ต้องการน้ำทั้งนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมันมันมีน้ำใต้ดินน้ำบนดินน้ำผิวดิน

สอนให้เขาได้เก็บกักเก็บน้ำไว้ในช่วงฤดูฝน
เพราะว่าถ้าฤดูฝนนี้ถ้าเราไม่กักเก็บน้ำไว้

มีน้ำประปาแต่ก็ไม่มีที่ ผลิตไม่ได้เพราะไม่มีน้ำ ครับ
เพราะไม่มีน้ำ น้ำประปาก็เสีย
ก็เลยต้องพยายามที่จะสอนให้ประชาชนเนี่ย
ได้รู้ว่าวิธีการเก็บน้ำผิวดินจะทำยังไง
เวลาเอาน้ำใต้ดินมาใช้จะทำยังไง
แล้วเก็บน้ำลงใต้ดินเราจะทำยังไง
ก็รัฐบาลนี้ก็ได้ทำมาโดยตลอด
ครับ นั่นหมายความว่าท่านให้ความสำคัญทั้งเรื่องของที่ดินที่ทำกิน กิน
กับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำครับ
ซึ่งนั่นเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติด้วย ครับ ใช่ครับ

ถ้าชาวบ้านไม่มีที่ดินที่ทำกินเป็นของตัวเอง
แล้วต้องไปเช่าเขาทำกินเขาลืมตาอ้าปากไม่ได้

ครับแต่ท่านครับเรื่องเรื่องของการจัดสรรที่ดินหรือว่าบริหารเรื่องที่ดินที่ทำกินเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ใช่งานง่าย
มัน มีหลาย มันมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาก มัน โอ้โหยากมากเพราะ ว่าเอ่อ

ยังทำไม่ได้เพราะว่าหน่วยงานต่างๆ
ก็ทับซ้อนกันประชาชนก็เข้ามา
มันก็เลยต้องต้องไกล่เกลี่ยกันเนี่ยนะครับ
ที่ที่ เป็นพื้นที่ป่าสงวนหรือพื้นที่

อันไหนที่จะให้ประชาชนอยู่นี่

กันไว้เพื่อให้ประชาชนได้
ซึ่งรัฐบาลก็พยายามทำมาโดยตลอด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุก
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ